อีกหนึ่งคดีใหญ่ไม่แพ้กันที่สังคมให้ความสนใจนะคะ
เมื่อวานนี้เข้ามาแล้วค่ะประสิทธิ์เจียวกกนะคะ
ประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินนะคะ
เหยื่อบอกว่าเป็นคนดีที่ไม่ตรงปกนะถามว่าทำไม
เพราะว่าบางคนที่ตกเป็นเหยื่อของคุณประสิทธิ์เจียวกกเนี่ยนะ
ที่ว่ากันว่าเป็นขบวนการแก๊งต้มตุ๋นนี่นะคะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้เข้ามาปรากฏตัว
เหยื่อบางคนบอกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเลยค่ะ
หาเงินไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนกับประสิทธิ์เจียวกก
เมื่อวานนี้เขาปรากฏกายแล้วนะคะมาพร้อมกับทนายความหอบ
หลักฐานเอกสารต่างๆยังคงเสียงแข็งนะคะว่าไม่ได้ช่อโกง
ผมเองก็โดนโกงเหมือนกัน

คุณประสิทธิ์เจียวกกประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินนะคะ
เดินทางมาพร้อมกับทนายความมามอบตัวกับพนักงาน
สอบสวนกองบังคับการปราบรามตามหมายจับของสารอาญานะคะ
ในความผิดฐานช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนนะคะ
คดีนี้นายประสิทธิ์เจียวกก กับพวกรวมหกคนนะคะ

ก่อนหน้านี้เดินทางมามอบตัวแล้วสี่คน

นั่นก็คือนายกิติศักดิ์นะครับคุณผู้ชม
ทีนี้นายประสิทธิ์บอกว่า
มาครั้งนี้มาเมื่อวานนี้
เตรียมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่าง
มาชี้แจงกับพนักงานสอบสวน
โดยจะต่อสู้คดีตามกฎหมาย
ประสิทธิ์อ้างว่าตัวเองก็ถูกกันแกล้ง
เพราะที่ผ่านมาก็มีคดีความที่ตกเป็นผู้เสียหาย

โกงเงินไปหลักร้อยล้านบาท
มีหลักฐานมีการแจ้งความไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
และที่สำคัญช่วงนี้ธุรกิจเองก็เกิดปัญหา

เหมือนกับธุรกิจอื่นผลประกอบการ
ก็เลยไม่เป็นไปตามที่คาดหมายหรือว่าตั้งเป้าไว้
ทำให้ผมอาจจะมีการจ่ายเงินปันผลจ่ายผลประโยชน์
ให้กับคนที่มาร่วมลงทุนล่าช้าไปบ้างก็ได้นะฮะ

สู้คดีเลยเพราะว่าสิ่งที่พูดไปในอดีต

แล้วก็ในปัจจุบันที่โลกโซเชียลหรือฝั่งที่ทำลาย
ความน่าเชื่อถือเขาก็ได้พูดไปเยอะแล้ว
คุณประสิทธิ์คิดว่าเราโดนกันแกล้งนี้จากอะไรยังไงครับ?

พนักงานโกงโดยเรามีหลักฐานใบแจ้งความดำเนินคดี
หมดไปหลายร้อยล้านนะครับผมนะนี่คือข้อที่จริง
อันนี้หนึ่งนะโควิดมาสามรอบธุรกิจใครอยู่ได้ก็สุดเจ๋ง
อันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ ผมว่าอย่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวดีกว่า
ไม่มีแบงค์ไหนในโลกหรอกเขาเขาถอนหมดแล้วจะอยู่ได้นะฮะ
ผมประคับประคองตั้งแต่โควิดครั้งที่หนึ่งจนครั้งที่สองครั้งที่สาม
แต่ผมเชื่อในอุดมการคุกอาจจะขักขังเราได้
แต่ขักขังอุดมการไม่ได้ผมทำเพื่อชุมชนสาหกิจ
เข้าไปดูหน่อยนะทั่วประเทศคืนคุณแผ่นดินมาก่อนการระดมทุน
เพื่อธุรกิจอีก คนที่ศรัทธาผม คนที่เชื่อในอุดมการณ์ผม
ผมเชื่อว่าฟ้าดินรับรู้ทุกอย่างรับรู้ วันนี้ผมมาเพื่อพิสูจน์
จำไว้เลยเราคือคนไทย สิ่งใดก็ตาม หากผมผิด
ผมก็รับโทษ กฎหมายมีอยู่สามเรื่อง
กฎหมาย ข้อเท็จจริง และเจตนา
นี่เป็นคำชี้แจงจากปากเจ้าตัวนะคะประสิทธิ์เจียวกก
ประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินแต่ว่าเหยื่อบอกว่า
ก่อนที่จะคืนคุณแผ่นดินคืนเงินเหยื่อก่อนดีไหม
เพราะว่าเหยื่อหลายคนเนี่ยโอ้คุณจริงนะสิ้นเนื้อประดาตัวเลยค่ะ
ความเสียหายมูลค่าหลักพันล้านบาทเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม
ผู้บังคับการกองปราบนะคะท่านมาสอบปากคำ
ประสิทธิ์เจียวกกเบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
เหมือนกับผู้ต้องหาอีกสี่คนก่อนหน้านี้
ทีนี้ก็ต้องมีการคุมตัวนายประสิทธิ์ไว้ในห้องควบคุมตัวของกองปราบ
แล้วก็เตรียมที่จะไปขออำนาจศาลฝากขังในวันนี้นะคะ
คือสี่คนก่อนหน้านี้ชั้นพนักงานสอบสวน
ชั้นต้นเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ให้ประกันตัวแต่ว่า
ศาลเนี่ยศาลให้ประกันตัวด้วยเหตุผลเรื่องของโควิดมันระบาดเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้าไปในคุกเนี่ยอาจจะทำให้มันแออัดยัดเยียดนะคะแต่ก็มีเงื่อนไขของศาลนะคะส่วนบรรยากาศนี่ดูไฮไลท์ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ค่ะด้านหน้ากองปราบ
เมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าเสียงแตกนะพี่เบิร์ตก๊อฟ
มีทั้งคนที่ไปเรียกร้องให้นายประสิทธิ์คืนเงิน
กับคนที่ไปให้กำลังใจนายประสิทธิ์กลุ่มนี้ค่ะ
บางคนบอกว่าเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และวอนให้นำเงินมาคืนกับเหยื่อ
เพราะบางคนหมดตัวไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน
แต่ปรากฏว่ามีการปะทะคารมกับอีกฝ่ายหนึ่ง
ฝ่ายนี้แหละค่ะที่นักข่าวของเรายืนคุยอยู่เนี่ย
ฝ่ายมาให้กำลังใจเนี่ยนะคะแต่เขาก็เป็นคนที่เอาเงินเนี่ย
ไปลงทุนกับนายประสิทธิ์เหมือนกันนะ
แล้วก็ยังไม่ได้เงินปันผลหรือว่าส่วนแบ่งต่างกลับมานะคะ
มาให้กำลังใจยังคงเชื่อมั่นในเครือข่ายของนายประสิทธิ์
โดยให้เหตุผลว่าที่ผ่านมาก็ได้ผลตอบแทนและกำไรมาโดยตลอด
แต่เรื่องราวมันเพิ่งจะเกิดขึ้นต้นปีที่ผ่านมา
เขาบอกว่ายังไม่ได้ส่วนแบ่งหรือว่ากำไรกลับมานะคะ
แล้วมีการไปแจ้งความดำเนินคดีก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยต้องหยุดชะงัก
กลุ่มนี้เขาเลยบอกว่านี่ไงเหตุผลที่ทำให้บริษัทหยุดชะงัก
ก็เพราะว่ามีบางคนไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณประสิทธิ์
ก็เลยทำให้บริษัทต้องหยุดชะงัก
แถมถูกสถานการณ์โควิดเล่นงานอีก
ยังเชื่อมั่นว่าประสิทธิ์ไม่ได้หลอกลวงค่ะ
ท่านไม่สามารถจะร่วมทุนกับใครหรือไปหยิบยืมใคร
มันออกข่าวอย่างนี้แล้วใครจะช่วยเหลือล่ะคะน้อง

แม้แต่ขายสินทรัพย์ท่านก็ต้องทำ
เพราะถ้าขายมีข่าวใครจะซื้อท่านล่ะคะ

เชื่อมั่นคุณประสิทธิ์ ถูกต้องค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อย เราไม่ได้เงินตั้ง

พี่ไม่ได้เงินคืนมาตั้งแต่ยี่สิบสองมกรา
พี่เป็นหนี้บัตรหกแสนเตรียมที่จะขายรถใช้หนี้บัตร
แต่พี่ก็ยืนยันว่าพี่ยังเชื่อ
ประสิทธิ์เจียวกกว่าประสิทธิเจียวกกคนนี้ไม่ได้หลอกลวงนะคะ
เงินของเราคืนมาเดือดร้อนไปกู้เขามาบางคนเนี่ย
ถึงขั้นบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่รู้จะหาทางออกยังไงนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้สรุปแบบนี้นะคะ
สำหรับขบวนการนี้ตำรวจกองปราบบอกว่าออกหมายจับไปแล้วทั้งหมดหกคน
นี่ค่ะมอบตัวก่อนหน้านี้สี่
เมื่อวานนี้ประสิทธิเจียวกกมามอบตัวอีกหนึ่งตอนนี้หลบหนีแล้วก็ถูกออกหมายจับอยู่เนี่ย
ก็คือกิติศักดิ์เย็นนานนท์นะคะเดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปตามตัวมาให้ได้นะคะ
พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มผู้การกองปราบท่านให้สัมภาษณ์แบบนี้มานะคะ
คุณผู้ชมครับบันทึกเอาไว้ก่อนนะบันทึกลงไว้ในข่าวนี้ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้
ผมจะเอาประสบการณ์จากคนที่เขาทำคดีนี้มาเล่าให้ฟัง ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับคดีนี้นะส่วนใหญ่ลักษณะการหลอกลวงแบบนี้ที่มีมูลค่ามหาศาลลูกโซ่แบบนี้นะ
เขาจะไปเคลียร์ผู้ต้องหาเออขออภัยผู้เสียหายกลุ่มหนึ่ง อะเคลียร์เคลียร์ก่อน แต่คุณต้องรู้
ไว้นะ ถ้าผมถูกดำเนินคดีผมติดคุกเนี่ยผมจะเอาเงินที่ไหนมาคืนคุณ
แล้วถ้าผมติดคุกเขามายึดทรัพย์ยึดอะไรเนี่ยนะเครือข่ายเนี่ยที่ทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยนะ
เดี๋ยวเขายึดไปหมดแล้ว เขาก็ไม่รู้จะเอาเงินมาคืนคุณได้เมื่อไหร่นะ
ส่วนใหญ่ผู้ต้องหาจะอ้างแบบนี้ครับย้ำนะว่าผมไม่ได้พูดถึงกรณีนี้
ผมพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ผมได้รับรู้มาจากการที่
ผู้ต้องหาพยายามจะเคลียร์กับผู้เสียหายมันเป็นแบบนี้ฮะ
เหมือนกลุ่มนี้ที่เขามีความหวังนะว่าจะได้เงินคืนเขารอ
บอกว่าถ้าเกิดเป็นข่าวไปใครจะกล้าซื้อต่างนานาใครจะกล้าไปช่วยอะไรแบบนี้นะ
แล้วก็คงมีคำถามว่าทำไมคนจำนวนมากไปหลงเชื่อถึงไปลงทุนกับเขาหลัก
บางคนเก้าล้านบางคนสี่สิบแปดล้าน ผู้เสียหายบางคนเขาบอกว่า ใช่
ก็คุณประสิทธิ์เองก็เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม ภาพลักษณ์ดี
มีความน่าเชื่อถือ แรกๆลงทุนไปเฮ้ยมันก็ได้ผลตอบแทนดี สิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างอ้าวหลั อ่าเป็นจิต อาสาค่ะ
หลังเออเริ่มไม่ได้แล้วก็ตอนแรกพอได้ไปก็เลยเชื่อทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมา
มันก็ได้ผลตอบแทนก็เลยลงทุนต่อทีนี้ก็เลยเกิดกลายเป็นว่าความเสียหายมันก็เลยทบต้น
แบบมหาศาลมากขึ้นนะฮะ ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอข่าวลักษณะแบบนี้นะคะ
วิธีการพฤติกรรมคล้ายกันนะคะ
สำหรับคนที่จะไปหลอกลวงขุดหลุมก่อนขุดหลุมก่อน
ข้างในผลตอบแทนดีลงไปสิลงไปสิ
พอเหยื่อลงไปปุ๊บกลุบหลุมฝังเลย
มีคนหนึ่งลงเก้าล้านได้เงินลงเพิ่มสี่สิบแปดล้านเลย

ก็ต้องติดตามกันต่อกับคดีนี้